ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
สนุกกับพวกเราทั้งสองคนในวันนี้เจอกับผมชนะและน้องใบตอง

กระบาหลายคนตกอกตกใจ

มันแปลว่าอะไรเป็นภาษาอะไรครับเนี่ยน้องใบตอง

ผมอุตส่าห์ปูปั้นมาให้คุณก็คุณไปเมียนมา

หรือว่าที่เขาเรียกกันรู้จักกันอยู่แล้วก็คือพม่าเนี่ย

จริงแล้วก็พาน้องนักเรียนไปแสดงนะฮะ
เราก็เป็นตัวแทนของทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
สนุกดีนะเราก็เพิ่งเคยไปพม่าเป็นครั้งแรก
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกมาฝากคุณผู้ชมด้วย

แล้วก็มาในวันนี้เรื่องราวสนุกสนานมีมานำเสนอมากมายเลยทีเดียว

ก่อนอื่นอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม
เอามือถือขึ้นมาสไลด์หน้าจอฟุบฟับแล้วรีบ add เราเป็นเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์
ถูกต้องค่ะแล้วก็ส่งไลน์มาพูดคุยกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายจะส่งมาทักทายพูดคุยกันก็ได้
หรือว่าเนี่ยเดือนธันวาคมแล้วใกล้จะสิ้นปีแล้ว
จะลาปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่
คุณผู้ชมวางแพลนไว้ว่าปีใหม่นี้เราจะทำอะไรใหม่กันบ้าง

เผื่อว่าคุณชนะได้ไอเดียที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ให้กับชีวิตกันบ้าง
ก็อาจจะต้องทำอะไรใหม่
เช่นว่าออกกำลังกายในวิถีทางใหม่
เผื่อว่าร่างกงร่างกายพุงมันจะลดน้อยลงไปบ้าง

ไม่จะไปเอามาทำไมเอาปะโถ
คุณผู้ชมก็จำได้แบบนี้ทรงแหลมหัวแหลมอย่างนี้
นี่ถ้าหัวไม่แหลมผมตกลงมา

หรือว่าคุณผู้ชมมีอะไรใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในช่วงปีใหม่

แล้วก็จัดรายการสนุกกับพวกเราในช่วงเวลาดีแบบนี้
ข่าวแรกเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยดีกว่า

แต่ว่าท่าทางแบบนี้นี่เขาเรียกว่าต้องปั่นจักรยานนะ

ปั่นจักรยานกันเพื่อเป็นการสร้างสมาธิ
เขาบอกว่าปั่นจักรยานแบบนี้ปั่นแบบล้อเดียว

ใช่แล้วที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
คือถ้าเกิดไม่มีสมาธิก็

มันยากมากนะการขี่จักรยานล้อเดียวเนี่ย
ตอนดิฉันอายุเท่านี้ยังสี่ล้ออยู่เลย
โอ้โหสี่ล้อก็ว่ายากแล้วนะ
ตอนที่ปั่นใหม่เจออย่างนี้ร้อยเดียวไม่ใช่งานง่าย

เป็นฝีมือการปั่นจักรยานล้อเดียวของน้อง
นักเรียนโรงเรียนบ้านโปรกระเชอตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ
โอ้โหระดับมืออาชีพบอกเลย จริง
ปั่นไปมีเพลงให้ด้วยประกอบเพลงอีกต่างหากไม่ธรรมดาจริง
ร้องว่าปั่นจักรยานกัน ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแต่ว่าปั่นเนี่ยนะปั่นล้อเดียว
เพราะว่าเขาต้องฝึกฝนกันมาหลายชั่วโมงเลยนะครับ

งานนี้ครับเขาจัดให้กับผู้ปกครองแล้วก็สิทธิ์เก่าของโรงเรียนเนี่ย
ได้รับชมกันในงานร้อยดวงจิตคิดถึงเพื่อนปีที่ สิบหก
บริเวณอนุสรสถานสามแสงธรรมพิศนุโลกครับ
ก็ไปถามกับนายคนนี้ครับนายเพชรหีบทองรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปรกระเชอ
ก็กล่าวว่าทางโรงเรียนเนี่ยส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานล้อเดียวมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นู้น โอ้ยก็โดยเฉพาะเด็กก็คือปั่นมาหกปีแล้ว
เขาไม่ได้ปั่นยาวนานขนาดนั้นเขาก็ผลัดเปลี่ยนรุ่นใหม่รุ่นใหม่มาเรื่อย
เริ่มโครงการขึ้น ใช่เริ่มโครงการตั้งแต่ปีห้าสี่
เขาจัดเฉพาะในช่วงพักเที่ยงที่อยู่นอกเหนือเวลาเรียนครับ
เพื่อให้น้องได้ส่งเสริมให้กับเด็กได้ออกกำลังกายในทุกสัดส่วน
เขาบอกว่าปั่นจักรยานล้อเดียวเนี่ยมันต้องใช้ทุกสัดส่วนของร่างกายในการออกกำลังกาย
แล้วก็ในการพยุงตัวเองสร้างบาลานซ์ให้ดี
สร้างสมดุลให้กับร่างกายแล้วก็เป็นการแยกประสาทด้วยนะ ด้วยนะ ใช่กำลังจะบอกเลย สร้างสมาธิไงพัฒนา สติแล้วก็ปัญญาเพื่อ
การสร้างความพร้อมเพลียงแล้วก็ความสามัคคีกัน

ดิฉันว่าก่อนคิ้วแตกเนี่ยนะยางจักรยานแตก

นักเรียนที่เข้ามาหัดขี่จักรยานล้อเดียวเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงหก

รูปแบบการฝึกก็มีการขี่แบบเดียวแบบวงกลมแล้วก็แบบจับคู่ก็มี

แล้วก็ปัจจุบันทางโรงเรียนก็จัดจักรยานล้อเดียวแบบนี้
ให้บริการกับนักเรียนจำนวนห้าสิบคันนะครับ

แบ่งกันปั่นครับไม่ได้แบ่งครึ่งจะต้องแบ่งครึ่งอีกแล้วฮะ

เอาล่ะแล้วก็พอมีความสามารถก็สามารถมานำโชว์แบบนี้ได้
ระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดมาแล้วหลายครั้งเรียกได้ว่า
โปรงลางพวกนี้ก็มีมานำแสดงด้วยเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะต้องไปลองฝึกบ้างแล้วสำหรับการปั่นจักรยาน
ล้อล้อเดียวแบบนี้มันช่วยฝึกทั้งสมาธิ
แล้วก็การแยกประสาทแล้วก็การสร้างบาลานซ์สมดุลให้กับร่างกาย

เขาเก่งมากจริงนะผู้ใหญ่อย่างเราเห็นแล้วก็อายเลยทีเดียว

แต่อย่างว่าแหละมันเป็นการสร้างบาลานซ์ที่ดีให้กับร่างกาย
เพราะว่าแค่ปั่นอย่างเดียวมันไปไม่ได้หรอก

ต้องพากันไปทั้งตัวเนี่ยมันต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อย่างคุณชนะปั่นจิ้งหลีดยังเซเลยอะ ลองสิ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารัก
อันนี้เป็นเรื่องราวความน่ารักของสัตว์แสนรู้นะคะ

แต่ว่าที่นี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่จะนำเสนอนี้นะคะ
ชื่อว่าเจ้าเขี้ยวทองเขาบอกว่าเจ้าเขี้ยวทอง

นวดกดจุดนวดเส้นนวดอโรมานวดคลายกล้ามเนื้อ

กำลังนวดหยอกล้อกับเพื่อนสุนัข
ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอย่างเพลิดเพลิน
ราวกับว่าตัวเองเป็นสุนัขด้วยซะอย่างนั้น
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลชัยนาธอำเภอเมืองชัยนาธ
มีนายกันตพิษวงศาอายุ สี่สิบสอง ปี

โดยเล่าว่าตัดสินใจนำเจ้าเขี้ยวทองมาเลี้ยง

เนื่องจากเจ้าเขี้ยวทองเป็นลูกหมู
ที่ตัวเล็กมากผิดปกติ
มันตัวเล็กกว่าเขาก็สงสารมันก็เลยเอามา ก็เอามาเลี้ยง มันก็กลัวมันไม่เชื่องก็เอาไปนอนด้วยไปนอนเล่นในบ้าน นอนเล่นเอาข้าว
เล่นกับมันนอนกับมันอะแล้วก็ พอมันเชื่องมันเดินเล่นในหมาในบ้านก็มีหมาเล่นกับหมากับแมวไง
ตอนนี้ก็เอามันออกมาออกมาปุ๊บมันก็ไม่ไปไหนอะ ก็วิ่งเข้ามาตอนเช้าพระบิณฑบาต

พระก็วิ่งเข้ามา วิ่งครับ
หมา เขาก็ไม่ไปไหนนะเขาวิ่งเข้าป่าวิ่งไปหายเงียบ

บอกท้องท้องวิ่งมาเลย วิ่งหมาป่าวันมาเลยนะวิ่งมา ข้าวบางทีฟ้าบอกไม่มีก็ไข่เจียว บางทีไป เอาเรียก

ไม่ไม่ไม่ทานครับ ไม่ทานเลยเหรอครับ
ปัจจุบันเจ้าเขี้ยวทองเชื่องแสนเชื่องชอบให้นอนเล่นพุงเป็นประจำ
เจ้าเขียวทองก็จะวิ่งแจ้นมากินข้าวเหมือนกับสุนัขตัวอื่น
ทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นต่างชื่นชม
เจ้าเขี้ยวทองเป็นหมูป่าแสนรู้ไปซะแล้ว
เวลามันจะออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน
ชาวบ้านก็จะช่วยเป็นหูเป็นตาคอยดูแลให้
นายกันตะพิษเจ้าของยังบอกอีกว่า
หากเจ้าเขี้ยวทองตัวโตกว่านี้ก็จะเลี้ยงไว้
เพราะรักและผูกพันกับครอบครัวนี้มาก
ใครจะมาขอซื้อก็ไม่ขายอย่างแน่นอน
เห็นไหมเห็นความน่ารักของเจ้าเขี้ยวทองไหม
สรุปว่ามันเป็นเป็นหมอนวดด้วย

ใช่อาจจะ เขามีแต่หมอนวดนี่เป็นหมูนวด

เขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนสุนัขไง
เพราะว่าเกิดมาเขาก็คลุกคลีอยู่กับสุนัขตลอด
ใช่ไหมแต่ก็เดินอยู่ทำไมเราตัวใหญ่กว่าเพื่อน นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดล้มทับเพื่อนเพื่อนจะเป็นอะไรไหม
พื่อนทำอย่างนี้
ดูคุณทำเหมือนนะ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะนอกเหนือจากเรื่องของเจ้าหมูนวดเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นสัตว์แปลก

เดี๋ยวจะพาลงใต้ ไม่ใช่ลงใต้พื้นดินไปที่ภาคใต้ครับไปที่จังหวัดสงขลา ไปลงใต้
ไปดูกับเจ้าวัวชนตาเพชร เป็นประกายวับแวบแวบไม่รู้มีกี่กะรัตเดี๋ยวไปดูกันครับ อุ้ย
วัวชนตาเพชรตัวนี้เขาชื่อว่าโคขาวสิงสยามรามเทพนะครับหรือว่าเจ้าตาเงิน
อายุเพียงสองปีเป็นลูกวัวชนถูกเลี้ยงเอาไว้อย่างดีภายในค่ายสิงสยาม
ค่ายวัวชนชื่อดังในจังหวัดสงขลานะครับ
ความพิเศษของเจ้าตาเงินก็คือวัวชนที่เป็นตาเพชรตัวนี้แหละ
ดวงตามันจะเป็นสีขาว ใช่ใช่สังเกตดูดีคุณผู้ชม
เป็นทั้งสองข้างเลยนะต่างจากวัวปกติทั่วไปที่ตาจะเป็นสีดำ
เขาไม่ได้ตาบอดใช่ไหม ไม่ได้ตาบอดไม่ได้ตาบอดมองเห็น
มองเห็นแต่ตาเป็นสีขาวจริง ใช่แล้วครับ
คือปกติเนี่ยตาของวัวทั่วไปจะเป็นสีดำแต่ว่าเจ้าตัวนี้พอในช่วงเวลากลางคืนนะ
ตามันเปลี่ยนสีได้ด้วยกลางคืนเนี่ยตาของมันจะเป็นเปลี่ยนจากสีขาวเนี่ยเป็นสีดำ
เพราะว่ารู ม่านตาจะขยายขึ้นเ พื่อรับแสงไง แต่เมื่อตอนกลางวันพอกลับมาเป็นกลางวันแล้วเนี่ย อื ม ค่ะ
ตามันก็จะกลับกลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมเขาก็เรียกว่าเป็นตาเพชร
ไปถามคนนี้ครับนายนิรุธสุกิมเจ้าของวัวชนตาเพชรบอกว่าวัวชนตัวนี้นับเป็นวัวชนตาเพชรตัวแรก
หายากมากนะก็ตั้งชื่อเอาไว้ล่ะอย่างที่บอกว่าเจ้าตาเงิน
นิสัยของมันเนี่ยแตกต่างจากวัวชนตัวอื่นทั่วไปในวัยเดียวกัน
เพราะว่าแม้จะอายุแค่สองปีนิสัยของมันดุดันมากเลยนะฮะ
เตรียมชนเลยฮะเจอ วัวชนตัวไหนเตรียมชนเรียกว่าชนไม่เลือกเรียกว่านิสัยเกลียนเลยทีเดียว นี่

โอ้โหก็จะไปเหลืออะไรอาจจะชนไส้แตก จะบ้า

นี่มันมีความคึกขนองไง
เขาบอกว่าถ้ามันโตกว่านี้รับรองเลยว่ามันจะเป็นวัวชนที่ดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเขาเล่ากันว่าบางครั้งนะในช่วงวันพระ
ตาของมันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดง

เฉพาะวันพระนะจะเป็นสีแดง

เรียกได้ว่าแต่ละวันสีของตามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย

แต่ดูแล้วมันมีขอบตาสีชมพูมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ
แต่ว่าดูจากรูปร่างของเขานะโอ้โหกำยำนะ
โอ้โหแล้วเจ้าของเขาพูดเป็นเสียงเดียวเลยบอกว่า
หนักแน่นเลยนะบอกว่าใครมาซื้อก็ไม่ขาย

ปฏิเสธตั้งแต่แสนแรกแล้ว เขาไม่ขายจริง แต่ถ้าเป็นคุณชนะ ไม่ขาย
โอ้โหพันเดียวก็ขาย
เก็บไว้สิแล้วต้องเก็บไว้เขามีมูลค่านะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะพาไปดูเป็นเรื่องราวของ
คาเฟ่น่ารักหลายคนเดี๋ยวนี้เคยเห็นแล้วคาเฟ่
ลอดข่าวของเราทั้งทีไม่พาไปดูคาเฟ่ธรรมดาค่ะ
จะพาไปดูคาเฟ่เม่นแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ เออจะทิ่มหรือเปล่า โอ้มันจะทิ่มมือไหมเนี่ย
ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดหาเรื่อง
คาเฟ่น้องเม่นที่ว่านี้มีชื่อว่าร้านฮาริเมซูมิค่ะ ตั้งอยู่บนถนนศรีดอนชัย
ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านเปิดใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมสุด
โดยเฉพาะสาวกคนรักเม่นแคระขนแหลม
ต่างพากันไปชมความน่ารักของเจ้าเม่นนับสิบตัว
เซลฟี่อย่างใกล้ชิดแม่ดูแล้ว
เม่นก็ให้เล่นด้วยอย่างสนุกสนาน

ตกแต่งด้วยของที่ระลึกที่มาจากตัวเม่นทั้งหมด
คุณปริญญาดอนเลยผู้จัดการร้านบอกว่า
เริ่มเปิดร้านเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนไอเดียได้มาจากเจ้าของร้านที่เป็นคนรักเม่นแคระอยู่แล้ว

และตกแต่งร้านด้วยของที่ระลึกจากตัวเม่น

ถือเป็นคาเฟ่เม่นแคระแห่งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
คือแนวคิดทั้งหมดก็ได้มาจากทางญี่ปุ่นนะคะ
ทางเจ้าของร้านเองก็เอาสินค้าต่างๆที่เป็นเม่น
จริงๆ ครั้งแรกนี่จะเป็นให้บริการเข้ามาเล่นเม่นเฉยๆนะครับ
แต่แบบว่า ก็คิดว่าน่าจะบริการเครื่องดื่มด้วยค่ะ
ก็เลยมีมีทั้งบริการเครื่องดื่มร้อนเย็นที่ร้านค่ะ
สัตว์เลี้ยงเม่นเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เขาไม่ได้ดุร้ายนะคะ

ทุกครั้งที่เขากลัวเนี่ยเขาจะม้วนตัวเพื่อที่จะเอาหนามเขาปกป้องตัวเอง
ซึ่งเราก็ต้องเรียนลูกค้าก่อนว่า ถ้าจะเล่นน้องเม่นเนี่ยห้ามใช้เสียงดัง
ห้ามเป่าลมใส่น้อง ห้ามตกใจ ห้ามระวังน้องตกอะไรเงี้ย
จะมีตู้เล่นเม่นที่แบบว่า
ที่ที่ที่เห็นข้างหลังนะคะให้ให้สำหรับลูกค้าบริการลูกค้าสำหรับ Enjoy กับน้องมิ้น
ใครที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไปกันได้เลยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวัน
ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับสองท่าน
พร้อมเครื่องดื่มสองอย่างและวาฟเฟิลหนึ่งชุด
หรือจะเป็นเค้กหนึ่งชิ้นในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หรือใครจะเลือกเฉพาะเครื่องดื่มและชมความน่ารักของเม่นก็ได้เช่นกัน
ที่นี่ราคาเครื่องดื่มเริ่มต้นแก้วละ สี่สิบห้า บาทค่ะ
เป็นยังไงน่ารักไหมล่ะคาเฟ่เม่น

ใช่จริงเขาดูขนเขาไม่ได้แข็งเพราะว่าอันนี้เขาเป็นเม่นแคระไง

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเม่นแบบจริงแหลมอย่างนี้
คุณคะเอามือไปแตะก็ไม่ได้แล้ว

โถ่เฮ้ยแหม

ปีใหม่นี้อยากจะทำอะไรใหม่ให้กับชีวิต

โอ้เหมือนกันเลยแต่ผ่านมาหลายปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วปีใหม่ก็แล้วปีใหม่ๆก็แล้วปีใหม่ใหม่ใหม่ก็แล้วเหมือนเดิม ยังไม่รวย
เราจะรวย โอเคพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมารวยกันครับ